มาดูเรื่องของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานเดินทางกลับมาถึงเมืองไทย
ไปสารไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ต้องอยู่ในแดนเจ็ดซึ่งเป็นพื้นที่กักโรคสำหรับผู้ต้องขังใหม่
แต่คุณผู้ชมคะอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ครึ่งคืน
เกือบเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ไม่สบายหนัก กรมราชทัณฑ์อืม
บอกว่าได้รับรายงานจากทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่าคุณ
ทักษิณไม่สบายหนักค่ะหายใจไม่ออกเลยความดันโลหิต
สูงแน่นหน้าอกออกซิเจนต่ำก็เลยต้องรีบนำตัวไปโรง
พยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ
ประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาที คุณสิทธิสุวงศ์รองอธิบดีกรม
ราชธรรมในฐานะโฆษกประจำกรมราชธรรมบอกว่ากรม
ราชธรรมได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหา
ที่ผ่านมาพัศดีเวรรายงานว่าคุณทักษิณ
ที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนเจ็ดระหว่างกักโรคเนี่ยค่ะ
นอนไม่หลับเลยแน่นหน้าอกความดันสูงออกซิเจนต่ำ
พยาบาลเวรเรือนจำติดต่อขอคำแนะนำจากแพทย์ที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
แพทย์สอบถามอาการอย่างละเอียด พิจารณาจากรายงานประวัติการรักษาผู้ป่วยโดย
จากโรงพยาบาลในต่างประเทศพบว่ามีโรคประจำตัวหลายโรค
อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ความดันโลหิตสูงผังผืดในปอดกระดูกสันหลังเสื่อม
โดยเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
โรคหัวใจเนี่ยค่ะคือทางทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
เขาขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ
แพทย์ก็เลยมีความเห็นว่าป้องกันความเสี่ยง
มันอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต
เห็นควรให้ส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจนะคะที่พร้อมกว่าค่ะ
มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่า
ซึ่งได้รับคำชี้แจงจากทางกรมราชธรรมมาว่า
อันนี้คือเป็นแนวปฏิบัติสำหรับผู้ต้องขังที่ป่วยเป็นโรคหัวใจคนอื่นก็เหมือนกันนะ
คือมันเป็นโรคที่ต้องส่งไปให้คุณหมอที่เขามีอุปกรณ์พร้อมกว่าอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยต้องส่งไปยืนยันว่าไม่ได้เป็นความต้องการหรือการร้องขอของคุณทักษิณนะคะ
คือแพทย์ประเมินแล้วว่าต้องส่งตัวไปโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะโรงพยาบาลตำรวจ รับตัวคุณทักษิณไว้เมื่อเวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาที
ทางราชธรรมก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะผลัดละสองคนไปติดตามไปควบคุม
ก็คือจะดูเรื่องของดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดร่วมกับทางตำรวจด้วยนะคะ
คุณทักษิณถือเป็นนักโทษทางการเมืองที่มีตำแหน่งสูงสุด
เพราะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีราชธรรมบอกว่าก็ต้องดูแลแบบนี้แหละ
รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครไปเยี่ยมคุณทักษิณเลยนะคะ
เพราะว่ายังไม่ครบกำหนดเวลาที่จะสามารถเยี่ยมได้
ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือทนายความอะไรก็แล้วแต่ยังเยี่ยมไม่ได้นะคะ
มีการรับประทานอาหารเย็นมื้อแรกคุณทักษิณก็เลือกที่จะกินข้าวต้มและไข่เค็มค่ะ

อยู่เรือนจำไปครึ่งคืนค่ะ อ่าก็มี